ส่วนตรงนี้ใครไม่รู้จะไปไหน
ผมว่าไปนี่เลยพยาว ไปพยาวอีกแล้ว
ทำไมต้องไปพยาวอีกแล้วอะ ติดใจอะไร

อยากไปพยาวเหรอเดี๋ยวพาไปที่จังหวัดพยาวครับ

นี่จะพาไปดูนี่ครับคือต้นไม้แดง
เป็นต้นพันไม้แดงประดูแดงสูงประมาณยี่สิบเมตร
คือต้นนี้นะโอบเนี่ยต้องใช้ถึงสองคน
แล้วชาวบ้านเขาเรียกต้นนี้ว่าต้นคุณปู่
มีอายุกว่าร้อยปีมีรูปร่างแล้วก็รูปทรงเหมือนผู้ชายเลย
ที่บอกว่าเหมือนผู้ชายก็ไอ้ตรงนี้แหละที่จับรูปเนี่ยนะฮะ

ชาวบ้านมาเจอก็ฮือฮาสิครับ
แล้วก็ไม่พลาดที่จะมาจุดทูปกราบไหว้กันเพื่อขอโชคขอลาบนะ
นี่ไปถามคนนี้ก็คือนายทวินวงปัญญาผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
บ้านสรรป่าหนาดบอกว่า กู่ป่าแดงแห่งนี้เป็นโบราณสถานวัดร้างมาก่อน
คาดว่ามีอายุสักประมาณห้าร้อยปี
มีต้นไม้คุณปู่และต้นไม้คุณย่า
พูดถึงต้นไม้คุณย่าคุณผู้ชมที่ติดตามตลอดข่าวอยู่น่าจะจำได้ ใช่ค่ะ
วันก่อนนี่เพิ่งจะเล่าไปเนอะ ถูกต้องต้นไม้
วันนี้มาทำความรู้จักต้นคุณปู่
คือทั้งต้นไม้คุณย่าและต้นไม้คุณอยู่คุณปู่
ทั้งปู่ทั้งย่าอยู่คู่กันมานานเนี่ยประมาณสักร้อยปีแล้ว
เป็นต้นไม้ที่ยืนคู่กันมาเลยที่บริเวณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ซึ่งต้นไม้คุณปู่เขาบอกว่าก็ให้โชคให้ลาบเหมือนกันนะ

ชาวบ้านเชื่อไงสถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ปกปักรักษาคุ้มครองชาวบ้าน
บ้านสรรป่าหนาดมาตั้งแต่โบราณการแล้ว
จนมาถึงปัจจุบันนั่นแหละครับ
หากใครจะไปดูไปชมต้นไม้คุณปู่
แล้วก็อย่าลืมไปกราบไหว้ต้นคุณย่าด้วยนะฮะ
ก็ไปกันได้ที่กู่ป่าแดงบ้านสรรป่าหนาด
ตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้นั่นแหละ